ข่าวเศร้าที่พวกเราเองไม่อยากจะอ่าน
ต้องบอกเลยว่าปฏิหารไม่มีจริงค่ะพี่แจ๊ค
ใช่ค่ะนะคะเชื่อว่าวันนี้นะคะคุณผู้ชมคงจะได้ติดตามข่าวเศร้านะคะ
ของตลกขวัญใจคนทั้งประเทศนาคอมชวนชื่นนะคะ
อย่างที่เราได้รับแจ้งข่าวเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
จากลูกสาวว่านักคอมเนี่ยเสียชีวิตแล้วนะคุณผู้ชม
นครชวนชื่นจากไปในวัย หกสิบสาม ปีนะคะจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า
หลังเข้ารักษาตัวถึง สิบแปด วันด้วยกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ภาพนี้นะคะก็เป็นภาพที่แม่เอ๋นะคะภรรยาก็ได้บันทึกไว้
ตอนที่จะไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลนะคุณผู้ชม
คือไม่น่าเชื่อนะคะว่าภาพนี้จะเป็นภาพที่ทำให้
พ่อค่อมไม่ได้กลับมาบ้านอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ค่ะ
เรามาสรุปไทม์ไลน์การเข้ารับการรักษาตัวของนาคอมนะคะ
หลังจากที่พบว่าตัวเองติดเชื้อและเข้ารับการรักษาตั้งแต่วันที่ สิบสอง เมษายนนะคะ
ตามภาพที่ขึ้นหน้าจอเลยค่ะ สิบสี่ เมษายนนะคะ ผลเอ็กซเรย์พบว่ามีจุดที่ปอด หนึ่ง จุด
แต่ไม่ทราบว่าจุดที่เป็นจุดที่เคยป่วยด้วยปอดอักเสบมาก่อนหน้านี้หรือเปล่านะคะ
จากนั้นค่ะสามวันนาคอมเข้าไอซียูพบปอดเป็นฝ้าหนา
ถัดมาวันเดียวค่ะนาคอมเริ่มมีอาการเหนื่อยมีภาวะออกซิเจนต่ำ
เมษายนคุณผู้ชมนครเริ่มพูดช้าออกซิเจนค่อนข้างต่ำ

ต่อมานะคะวันที่ ยี่สิบ เมษายนนาคอมมีอาการเชื้อลงปอด
ต่อมาอีกสองวันค่ะ ยี่สิบสอง เมษายนค่ะนักคอมอาการสุด
ปอดติดเชื้อรุนแรงมีอาการไตวายด้วยนะคะ
เมษายนอาการนครสุดหนักอีกค่ะ
จึงได้มีการย้ายโรงพยาบาลไปรักษาตัวต่อนะคะที่โรงพยาบาลรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์นั่นเองค่ะ
เมษายนค่ะนักคอมมีอาการปอดและไตอักเสบ
ความดันออกซิเจนในเลือดดีขึ้นเล็กน้อยแต่ไม่น่าไว้วางใจ
ค่าเหลืองในตับสูงกว่าคนปกติอยู่ในขั้นเฝ้าระวัง
จากนั้นอาการนาคอมก็ซุดลงเรื่อยนะคะ
กระทั่งเมื่อคืนนี้เองค่ะนครอาการโคม่า
อวัยวะเริ่มล้มเหลวร่างกายเริ่มไม่ตอบสนองต่อการรักษา
และมีความเสี่ยงกับภาวะหัวใจหยุดเต้น
จนเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาคุณผู้ชม คุณไอซ์นะคะ ลูกสาวของนาคอม
ได้โพสต์แจ้งข่าวเศร้าว่าคุณพ่อไปสบายแล้ว
ซึ่งก็เป็นข่าวที่คือช็อกมากนะเพราะว่าเราติดตามข่าวมาตลอด
แล้วส่วนตัวก็รู้จักกับนาคอมสนิทกับน้องไอซ์นะคะ
ก็จริงมันเป็นความตั้งใจนะคะว่าอันนี้พอจะเล่าได้นะ
ว่าวันที่หนึ่งพฤษภาคมก็คือพรุ่งนี้ตามกำหนดเดิมเนี่ย
นะคะคุณแบงค์อธิกิจซึ่งเป็นลูกเขยของนาคอม
รวมไปถึงลูกของพี่บอลเชิญยิ้มเนี่ยจะบวชเพื่อให้นักคอม
อันนี้เป็นความตั้งใจนะคะแต่ว่าท้ายที่สุดแล้ว
ก็ไม่ถึงวันนั้น แล้วก็กลายเป็นข่าวเศร้านะคะ ใช่
เราก็ส่งใจไปนะส่วนตัวเนี่ยรู้สึกว่า
ไม่ได้ไปงานศพพ่อเราเราก็ติดตามมาตลอด
คือไม่อยากให้มีวันนี้คือคือทุกครั้งที่เห็นรอยยิ้ม
พ่อเวลาพ่อออกรายการแล้วก็ขอเรียกว่าพ่อนะคะ

ครอบครัวของไอซ์ด้วยแล้วก็ทุกคนด้วยค่ะ
ที่จะรู้สึกเศร้าเสียใจกับการจากไปในครั้งนี้
ศิลปินดาราที่เคยร่วมงานกับนครอีกเยอะแยะมากมาย
ที่รู้สึกได้ถึงการสูญเสียในครั้งนี้ค่ะคุณผู้ชม
ต่างก็ร่วมไว้อาลัยต่อการจากไปของนครด้วยการโพสต์รูปนะคะ
ซึ่งเป็นการแสดงความไว้อาลัยหลายคนเนี่ย

ก็เล่าความรู้สึกนะคะความประทับใจที่มีต่อนครเยอะแยะมากมาย
ไม่ว่าจะเป็นคุณชมพู่อารยานะคะ
คุณหม่ำเองคุณตูนบอดี้แลมนะคะ
คุณเกรทวรินทรคุณเบลล่าคุณป๋อนัทธวุฒิ
หลายคนบอกว่าขอบคุณนะนครที่สร้างเสียงหัวเราะ

และขอให้นครหลับให้สบาย

นับเป็นความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่อีกครั้ง
ของวงการบันเทิงบ้านเราเลยก็ว่าได้นะคะ
อืมนะคะซึ่ง คุณผู้ชมคะ
นครเนี่ยถือว่าเป็นตลกชั้นครูของวงการบันเทิงเลยก็ว่าได้นะคะ
ใช่ค่ะคือประวัติของนครนี้นะคะ
นครมีชื่อจริงว่าอาคมปรีดากุลค่ะ
นครเกิดวันที่ห้ามกราคมปีพศสองพันห้าร้อยหนึ่งนะคะ
ภูมิลำเนาของนครเป็นคนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
นครมีผลงานภาพยนตร์เรื่องแรกย้อนไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เลยนะคะ
ชื่อเรื่องว่ากลิ่นสีและทีแปลงค่ะ
ผลงานที่ทำให้นักคอมกลายเป็นที่จดจำอย่างมากเลย
นี่ตอนสมัยหนุ่มๆนะคุณผู้ ชมนะ ตอนนั้นอืม หนุ่มๆเนาะ ยังไม่รีบไป
เรื่องหนึ่งที่หลายคนชื่นชอบแล้วก็จดจำนั่นก็คือเรื่องเจ็ดประจันบานค่ะ
เป็นภาพยนตร์ดังจากสหมงคลฟิล์มเรื่องนี้เลยนะคุณผู้ชมนะค่ะ
โอ้โหแอคชั่นแล้วก็มุกตลกเนี่ยฝากเอาไว้เต็มที่เลยค่ะ
ส่วนผลงานเรื่องสุดท้ายที่นครฝากไว้ให้กับแฟนบนจอหนัง
ก็อย่างที่ทราบกันเนาะภาพยนตร์เรื่องอีเรียมซิ่งค่ะ
เป็นหนังที่ทำรายได้มากที่สุดของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลยนะคะ
ตลอด ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมาคุณผู้ชมปฏิเสธไม่ได้จริงๆ
นครคือคนที่สร้างความสุขผ่านผลงานการแสดงทั้งหนังทั้งละคร
รวมแล้วเกือบ๑๕๐เรื่องค่ะคุณผู้ชม
บางปีนี่นะคะนักคอมมีผลงานหนังออกสู่สายตาคุณผู้ชมเกินกว่าสิบเรื่องด้วย มากนะ
นี่คือส่วนหนึ่งของการการันตีเลยนะ
ฝีมือของนักคอมนอกจากจะอยู่ในใจของแฟนแล้ว
ยังเป็นหนึ่งในใจของผู้สร้างผู้จัดและเหล่าผู้กำกับที่เต็มใจ
แล้วก็ตั้งใจอยากจะเลือกนครให้เป็นหนึ่งในนักแสดงของเขาด้วยค่ะ
ต้องบอกเลยว่านักคอมคือตลกอัจฉริยะจริงนะคุณผู้ชม
เพราะว่าหลายคนอาจจะไม่ทราบนะตัวนครเองเนี่ยไม่ได้เรียนหนังสือ
อ่านหนังสือไม่ออกค่ะแต่กลับเป็นคนที่จำบทได้อย่างแม่นยำเลย
และที่สำคัญค่ะคนที่เคยได้ร่วมงานกับนครชื่นชมนครเป็นอย่างมากถึงเรื่องของวินัยการทำงาน
นครเป็นคนที่ตรงต่อเวลามากนะคะจะมาก่อนทีมงานเสมอเลยค่ะโอ้โหสุดยอดมาก
ใช่ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งครั้งนะคะที่วงการบันเทิงของเราได้พบเจอกับความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่นะคะคุณผู้ชม
และคนที่รู้สึกถึงการสูญเสียในครั้งนี้ไปมากที่สุดในครั้งนี้ก็คงจะต้องเป็นภรรยาคู่ชีวิตอย่างน้าเอ๋นะคะ
เอ๋เนี่ยได้โพสต์ภาพที่เธอส่งกำลังใจให้กับนักคอมในวันที่ สิบสาม เมษายนซึ่งตอนนั้นเนี่ยนักคอมเข้ารับการรักษาตัวแล้วนะคะ
ซึ่งผลวันนั้นของน้าเอ๋ยังไม่พบเชื้อนะต่อมาในวันที่ สิบสี่ เมษายนค่ะน้าเอ๋ได้โพสต์คลิปนี้เพื่อเป็นการส่งกำลังใจให้กับน้าค่อมอีกครั้ง
คือเป็นภาพคู่ค่ะมาพร้อมกับเพลงเวลาของเราเดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูภาพบางช่วงบางตอนกันหน่อย
เชื่อว่าตอนนี้เนี่ยทุกคนส่งกำลังใจให้กับน้าเอ๋และครอบครัวของนครให้ผ่านช่วงเวลาของความสูญเสียนี้ไปให้ได้นะคะ
รวมไปถึงศิลปินตลกค่ะวันนี้เรามีโอกาสได้คุยกับนโย่งเชิญยิ้ม
และพี่จตุรงโพธารามนะคะพี่รงเองนะคะบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า
เช้านี้เนี่ยตื่นมาพบกับข่าวเศร้า
ทุกคนที่ร่วมงานกับนครรักและชื่นชมในตัวนครมาตลอด
ไม่คิดเลยว่านักคอมจะมาจากไปเร็วอย่างนี้ไปฟังเสียงของทั้งคู่กันหน่อยค่ะ
คือด่าตลก แล้วคำสำเนียงเขาเนี่ยมันตลกไงเขาไม่เคยด่าใครเขาไม่เคยด่าใครไม่เคยให้ร้ายใครหรือไม่เคยว่าคนนู้นเป็นอย่างนี้คนนี้
ของพี่นะไปสู่สุคติเกิดชาติหน้าฉันใดนะ
เรากลับมาร่วมงานเรากลับมาเป็นตลกกันอีก

ก็ยังจำกัน วันที่เล่นด้วยกันได้
แล้วก็ได้เจอกันตลอดมาก็
ไม่ว่าจะเป็นในกองละครหรือว่าในรายการตลก
บางทีก็ตักข้าวมากินด้วยกันในในเสื่อเดียวกัน
เป็นคนที่ทำงานด้วยแล้วสบายใจ
นครไม่ไม่เคยได้ยินนครพูดถึง ใครในแง่ไม่ดี

มันก็ใจหายอะเสียใจแล้วก็เสียใจจากใจจริงของนายโย่งเป็นคนที่เอ่อ

รู้สึกว่าเขาเป็นเป็นคนที่
มีคุณค่าในในในจิตใจเราอะ
นั่นคือความรู้สึกของเพื่อนร่วมงานด้วยกันนะคะ

ก็ทุกคนเสียใจแล้วก็พูดกันเป็นเสียงเดียวกันล่ะ
คุณผู้ชมว่านักคอมคือตลกชั้นครู

ส่วนอีกหนึ่งสาวค่ะที่เคยร่วมงานกับนักคอม
นั่นก็คือนางเอกสาวเบลล่ารานีนั่นเอง
ภาพยนตร์เรื่องนี้อย่างที่บอกไปอีเรียมซิ่ง

ล่าเองได้เล่นเป็นนางเอกภาพยนตร์เรื่องนี้
ได้ส่งคลิปเสียงเปิดใจส่งตรง

ไปฟังความรู้สึกของเบลล่ากันหน่อย
ค่ะ กูยังอยู่กับมึงอีกนะ

เป็นครูให้กับพวกเราหลายคน
ทั้งในเรื่องของการทำงานและในเรื่องของการใช้ชีวิต
นครเป็นคนน่ารักมากเป็นที่รักของทุกคน
และมันไม่แปลกใจเลยค่ะว่าทำไมทุกคนถึงรักนาคอม
เพราะว่า นาคอมเป็นคนน่ารักเป็นคน เป็นคนใจดีเป็นคนใส่ใจคนรอบข้าง
ถ้ามีนาคอมอะเบลทำงานแล้วเบลเบลรู้สึกสบายใจ
เบลวางใจเบลฝากใจไว้ที่นครได้เลย
โบขอให้นาคอมไปสู่สุขตินะคะ

ขอให้มีความสุขอยู่ในภพภูมิที่ดีนะคะ
รักน้าค่อมมากๆ แล้วก็ดีใจและภูมิใจ
ที่ครั้งหนึ่งเคยได้ทำงานกับน้าค่อมนะคะ
ค่ะเชื่อว่าเป็นความรู้สึกของใครหลายคนที่เคยได้ร่วมงานกับ
กำลังใจกับครอบครัวของนครด้วย